คุณรู้จักผมผีช่อไหม?

คุณป้าท่านหนึ่งอายุห้าสิบเจ็ดปี

กันเป็นเกลียวเป็นช่อเป็นช่อแบบนี้

แล้วมันกลายเป็นแบบนี้เองจริง

ต้องไปทำที่ร้านนะถึงจะเป็นแบบเนี้ย ใช่

ความยาวสักประมาณเมตรครึ่ง

ชื่อว่าคุณป้าเจียมศรีศุกร์อายุห้าสิบเจ็ดปีค่ะ
นี่นักข่าวของเราบุกลงพื้นที่ไปพิสูจน์กันเลยนะคะ
ไปที่บ้านเลขที่เก้าสิบสามหมู่สามตำบล
ห้วยเร็ดตำบลน้ำผุด

ไปเจอกับคุณป้าป้าเจียมนั่นแหละ

พันเป็นปมขมวดแน่นตามธรรมชาติ
ไม่สามารถสางหรือแกะให้หลุดออกจากกันได้
มีความยาวเท่ากับความสูงของคุณป้าคือ๑เมตรห้าสิบเซนติเมตร
ก็คือยาวถึงพื้นตั้งแต่ศีรษะคุณป้าคุณ

ชาวบ้านที่นี่เชื่อว่าหากเส้นผมลักษณะดังกล่าวเนี่ย
เกิดขึ้นกับใครแล้วไซส์ ก็จะมีสิ่งที่มองไม่เห็นมาช่วยคุ้มครอง ครับ
ปกปักรักษาเจ้าของเส้นผมให้แคล้วคลาดและปลอดภัย
แต่มีข้อแม้คือห้ามตัดทิ้งโดยเด็ดขาด
ฉะนั้นเจ้าของผมก็คือคุณป้าเจียมเนี่ย
แกจะเจ็บป่วยหรือเป็นบ้าหรือเสียสติหรือเสียชีวิตได้
ยกเว้นจะให้ครูมโนราหรือคนที่มีอาคมเก่งกล้า
นอกจากนี้ยังห้ามอีกนะยังไม่หมดค่ะ
ห้ามไม่ให้กินอาหารตามงานศพมิฉะนั้นป้าจะเจ็บป่วยทันที

ป้าเจียมเล่าให้ฟังว่าคือตอนนี้คุณป้าอายุห้าสิบเจ็ดใช่ไหม
ย้อนกลับไปเมื่อสามสิบปีก่อน
คุณป้านอนอยู่จู่มีผู้หญิงค่ะนุ่งขาวห่มขาวแบบนี้มาเข้าฝัน
แล้วก็ถามว่าจะให้ของดีในชีวิตทำให้ชีวิตดีขึ้นเอาไหม
แกตอบเอาพอตอบเอาเสร็จปุ๊บผู้หญิงชุดขาวบอกว่า
แต่มีข้อแม้นะสั่งห้ามห้ามตัดผมห้ามกินอาหารในงานศพ
ไม่ใช่นั้นแล้วจะป่วยเป็นไข้พอรุ่งเช้าค่ะป้าเจียมบอกว่า
จู่ผมของป้าค่ะขมวดกันเป็นเกลียวเป็นเกลียวเป็นก้อน
เป็นจุกเป็นเป็นกระจุกอะคุณ คืนเดียวเลย คืนเดียวเนี่ยนะ
จึงได้บอกสามีเล่าให้สามีฟังเกี่ยวกับความฝันเหล่านี้ค่ะ
จากนั้นผมก็งอกและมัดทบกันและผมก็งอกออกมา
มัดทบกันเรื่อยไม่ใช่งอกนะฉันอ่านผิด มัดทบกันเรื่อย
แล้วค่อยค่อยขมวดกันเป็นเกลียวแน่นขึ้น ส่วนเราก็ถามว่าเอ๊ะป้า ครับ
การดูแลรักษาเออมันทำยังไงอะมันทำยังไงอะมันคลี่ก็ไม่ได้อะคุณ
ป้าบอกว่ามันแปลกมากเลยคุณเชื่อไหมการดูแลทำความรักษาทำความสะอาดเนี่ย
มันง่ายแห้งเร็วไม่เคยมีกลิ่นแถม หลังจากที่เกิดผมผีช่อกับตัวเองแล้วนะ
ถูกหวยมาโดยตลอดเลยเหรอ มันมันทีเด็ดตรงเนี้ย โอ้โห
มันก็เป็นการตอกย้ำว่ามันคือความจริงอะนะ
ฟันเราก็ว่าเอาไม้ของดีจะน้องฉันก็ไม่ใช่รู้นี่น่าไหวเลยจ้ะฉันว่า
หน้าตาอยู่ช่วยอยู่งามอยู่หลังบาง แต่งจุดที่เก้าอย่าง มือจันก็ผมจัน ผมยาวนะ
ก็เป็นเรื่องที่แปลกนะ ทีนี้มันเป็นเรื่องของความเชื่อ

คือคุณนรงศักดิ์บอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของความเชื่อ
ตามศาสนาพรามที่เกิดขึ้น
เรื่องที่มันเกิดขึ้นมีการดนบันดาล
คือไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นกับใครก็ได้นะ
จะเลือกเฉพาะคนที่มีศิลธรรมและเป็นคนดี
และลักษณะปรากฏการณ์แบบนี้ใช้คำว่าปรากฏการณ์เลยแหละ

แต่ถ้าเกิดขึ้นแล้วจะให้คุณไม่ให้โทษกับคนที่

อืมอะก็เป็นความเชื่อกันไปอีกหนึ่งเรื่อง